คุณผู้ชมครับไปสนุกสนานหัวเราะร่าเริงกันดีกว่า

ในวันแรกของการทำงานด้วย
เพราะฉะนั้นรวบรวมไว้แล้วสำหรับในตลอดข่าวขำ
ครั้งแรกของปีนี้จะฮาขนาดไหน

ตลอดข่าวขำวันนี้เราจะพาไปบุกโรงเรียน
โรงเรียนหนึ่งที่อยู่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เมื่อนักเรียนมาฟ้องครูว่ามีคนอยากร่วง

ครูจะยอมให้ใครมาทำร้ายลูกศิษย์ที่รัก
งานนี้ก็ต้องมีการปกป้องกันหน่อยแบบนี้

เลยปะ จัดดิเรียกพวกมา
เก็บมันให้หมดดิ อันนั้นแหละใต้นั้นด้วยใต้นั้นด้วยเก็บเลยเก็บเลยเออ เออเออเก็บให้หมดเออเออนั่นแหละนั่นแหละเก็บ อ้าวเฮ้ย
ไอ้ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่ามีคนมาหาเรื่อง
เพราะเห็นนักเรียนมาฟ้องว่ามันอยากร่วง
ที่ไหนได้ไอ้ที่อยากร่วงน่ะ
มันคือมะนาวนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
สงสัยคงถึงเวลาเก็บแล้วล่ะมั้ง
คุณครูสาวท่านนี้เนี่ยก็เลยระดมนักเรียน
ไปช่วยกันเก็บให้หมดนั่นเองล่ะครับปะโถ
คุณผู้ชมครับสมัยนี้เนี่ยนะ
มันก็เป็นยุคของเทคโนโลยีใช่ไหมล่ะครับ
หลายที่ก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อความสะดวกสบาย
เหมือนอย่างการเรียนหนังสือในชั้นเรียนนี้
ที่เขาเอาโน้ตบุ๊กมาใช้ในการเรียน
เราไปดูกันหน่อยสิว่านักเรียนเนี่ย
นำโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปมาครบทุกคนหรือเปล่า
น้องครับน้องเล่นยกคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะมาเลยเหรอ
ครับเนี่ย ทุ่มเทสุดเลยจริง
เห็นแบบนี้เนี่ยต้องให้คะแนนความพยายามแบบสิบ
ไม่หักสักคะแนนไปเลย
แต่พี่มีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง
แบกคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มายังไงกันล่ะครับเนี่ย
คราวนี้มาดูเรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักกันหน่อย

ที่เป็นธาตุแมวก็ต้องชอบอกชอบใจ
เพราะน้องแมวเหมียวตัวนี้เนี่ยมันน่ารักซะละเกิน
เล่นกับมนุษย์อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
แต่เจ้ามนุษย์จะรู้ไหมว่า
มีใครกำลังจ้องมองอยู่
ใช่สิ แมวเด็กมันน่ารักวันนี้ แมวอย่างผมมันก็เลยตกกระป๋อง
คือเจ้ามนุษย์เนี่ยคงกำลังเหอน้องเหมียวตัวใหม่
ก็เลยทั้งรักทั้งเอ็นดู
ทั้งเล่นด้วยแถมยังมีเสื้อผ้าให้ใส่อีก
งานนี้เนี่ยเลยทำเอาพี่เหมียวเจ้าถิ่นถึงกับจ้องมองด้วยความอิจฉาแบบนี้ล่ะครับผม
คราวนี้มาเอาใจคนเลี้ยงไก่กุ๊กกุ๊กกันหน่อยครับ
เพราะการจะต้อนไก่แต่ละตัวให้กลับเข้าเหลา

คุณพี่ครับคุณพี่เล่นใช้วิธีนี้ต้อนไก่เข้าเล้าเลยล่ะครับ
น้องไก่ก็คงคิดว่าพี่เขาเป็นจ่าฝูงละมั้ง
ถึงได้ยกขยงวิ่งตามกันเป็นขบวนแบบนี้เนี่ย
ใครอยากเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ลองดูนะครับ
แต่ถ้าเอาไปใช้แล้วอย่าลืมบอกผลลัพธ์กันด้วย

อันสุดท้ายนี่แปลกจริง
โอ้โหนี่มันกองทัพไก่
ใช่เนี่ยฆ่าศึกต้องพ่ายแพ้กับกองทัพไก่ห้าโมง ดูขำ

หาเรือหาราดอย่าลืมเก็บกวาดด้วยนะคะ